มีลูกยิงสวยวิธีการเล่นงดงามแบบไหนนะครับ

เปิดฤดูการกับทีมน้องใหม่ห้องเย็นท่าข้าม

คณาวุฒิโชว์สเต็ปหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศา

ลูกต่อมาทีมนครราชสีมาเดอร์มอลวีวัน

เข้าไปสับกายยิงยัดไปที่ปากประตู
ชาคิดชาร์จจ่อบอลหลุดกรอบออกไป

ชิปบอลข้ามมาให้วิวัฒน์ไทยเจริญ

จิ้มบอลพุ่งชนสามเหลี่ยมไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียว

ไปดูทีมเวิร์คของเจ้าบ้านสมุทรสาคร

จับบอลแต่เน้นๆแต่ไปติดจิราธิวัฒน์ประตูของศรีสะเกษจนได้
พบกับสเต็ปขั้นเทพและลีลาเหนือชั้น